สวัสดีครับวันนี้สิ่งที่หลายคนรอคอยที่จะมาดับความร้อนก็คือสายฝนนั่นเอง
วันนี้เทลงมาในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะคนกรุงคงได้ชุ่มฉ่ำกันแล้วก็ดับร้อนกันหลายพื้นที่
แต่แน่นอนครับภาพนี้เกิดขึ้นในหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับ
ปริมาณน้ำที่ท่วมขังตามผิวถนนก็ส่งผลต่อการจราจร
และแน่นอนนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสาม ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง
ฝนวันนี้เนี่ยนะครับเป็นฝนที่เกิดจากการที่มีกระแสลมเปลี่ยนทิศทางนะครับจากทิศตะวันตกฝั่งนู้นมาเป็นทิศตะวันออกอีกแล้วนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และแน่นอนนะครับฝนบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็เป็นฝนที่เกิดจากลมหนาวนั้น
ค่อยดันลงมานะครับอากาศร้อนจัดเจออากาศเย็นที่แผ่ลงมา
ก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงจน
ทำให้เราเห็นภาพความเสียหายหลายจุดละทีเดียวนะครับ
ยังคงเป็นบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน

และแน่นอนนะครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับลมแรงอยู่
แต่แน่นอนฝนที่ตกลงมาก็จะทำให้อุณหภูมินั้นเย็นลงหลายพื้นที่เลยทีเดียว
มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับพรุ่งนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับจากการตรวจสอบ
จุดที่ต้องระวังฝนก็คือในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิษฐ์สุโขทัยตาก

ส่วนภาคอีสานครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
บัวลำพูเลยขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิ
นครราชศรีมาบุรีลำแล้วก็สุรินนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับจุดที่ต้องระวังฝนอยู่ก็คือ
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยา
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็ราชบุรี
ภาคตะวันออกนะครับฉะเชิงเซาชนบุรีระยองตราดนครนายก
ต้องระวังฝนนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรในจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
ส่วนฝั่งอ่าวไทยนะครับภาคใต้นะครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
เพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับทะเล
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนก็คือ
จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ดังนั้นใครจะใช้รถใช้ถนนคงต้องเฝ้าระวังด้วย
แล้วก็เหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมาทำให้เกิดภาพความเสียหายยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่
ยังไงก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ